การนี้นะฮะคนในบ้านเกือบตายแล้ว
เพราะว่ามีโจรร้ายใส่เสื้อเบอร์สิบบุกเข้ามาในบ้านนะครับ
และเหตุการณ์นี้นะคุณคนในบ้านต้องสู้กับโจรด้วยตัวเองนะฮะ
คุณผู้ชมมันมีคลิปหลายคลิปที่คนโพสต์เอามาโพสต์ไว้
เตือนภัยว่าโจรร้ายบุกเดี่ยวเข้ามาในบ้านนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าของบ้านเอาคลิปมาโพสต์ไว้หลายคลิปนะฮะ
คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองไปจนถึงคลิปที่หกนะฮะ
คือบอกเหตุการณ์เนี่ยแฮชแท็กเฉียดตายเหตุเกิดคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด

ปีหกห้าเวลาเที่ยงคืน

แฮชแท็กเตียคือผู้ป่วยติดเตียงอายุ เก้าสิบ ปีนู่นนะครับ
โดยอธิบายตามคลิปเลยคือหมามันเห่าที่บ้านนี้นานมากนะครับ
คุณป้าท่านหนึ่งก็เลยเดินเข้ามาดูในบ้าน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

คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเจ้าโจรทำอะไรฮะ

แล้วคนนอกบ้านนะฮะมีใครบ้าง

แล้วก็มีอีกสองคน
ก็คือน้องเขยนะครับ
น้องเขยกับน้องสาวเนี่ย

โจรมันจะทำอะไรกับคนป่วยติดเตียง

ก็ได้แต่โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ

บอกว่าระหว่างนั้นนะดีนะที่มีวัยรุ่น ห้าถึงหก คนเนี่ย
รายนี้เป็นชายชาวเมียนมานะคุณนะ
แต่ไม่ได้จับกันได้ง่ายนะฮะ
อันนี้ต้องพากันมาหลายคนถึงจะล้อมจับไว้ได้
แต่ก่อนหน้านู้นนะคุณมีการต่อสู้กันด้วยนะ
ต่อสู้กับคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นต่อสู้กับคุณป้า
ต่อสู้กับน้องสาวต่อสู้กับลูกเขย
กระทั่งมีดบาดมืออะไรไปหมดเลย

เหตุการณ์นี้น่ากลัวจริงระทึกจริงนะฮะ

ถ้าไม่ได้วัยรุ่นกลุ่มนี้มาช่วยจับนะ
ก็คงจะโดนโจรรายนี้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหวายเหนียว

คือเที่ยงคืนตรงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ไปดูประตูหลังบ้านกันหน่อย
เพราะว่าเจ้าของบ้านเองก็อยากรู้ว่าโจรมันเข้ามาทางไหนกันแน่
ระหว่างประตูหลังบ้านกับประตูหน้าบ้านนะครับ
ปรากฏนี่น่าจะเป็นประตูหลังบ้านที่โจรมันงัดเข้ามา

เจ้าของบ้านบอกว่าสงสัยมันดึงมันกระชากฮะ
แรงมันเยอะขนาดถึงแหกเหล็กหนาขนาดนี้คุณ
จนมีช่องแล้วมันก็ลอดเข้ามาได้ฮะ
เจ้าของโพสต์ไว้บอกว่าแรงมันเยอะจริงนะครับ
ตำรวจสายตรวจมาก็เลยควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่าไม่ใช่แค่หลังนี้หลังเดียวนะ
แต่ก่อนหน้านี้คนร้ายใส่เสื้อเบอร์สิบเนี่ย
บุกไปที่บ้านของชาวบ้านมาทั้งหมดสามหลังแล้วนะ

คนร้ายพยายามจะเปิดประตูหลังบ้าน
แต่พอเปิดไม่ได้ก็ปีนรั้วข้ามมาบ้านหลังอื่น
คุณผู้ชมเมื่อวานเราเสนอข่าวนี้ไปจำได้ไหมฮะ
เราเสนอคลิปเหตุการณ์นี้ว่าโจรร้ายรายนี้ข้ามกำแพงไปหลายบ้าน
และสุดท้ายมันมีคลิปออกมาภายในบ้านเมื่อกี้ที่เราให้ดูนะครับ
ว่าพอเขาข้ามกำแพงบ้านอื่นไปแล้วเพราะเข้าบ้านไม่ได้
ก็ไปเข้าบ้านของเตี๋ยคือผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงตรงนั้น
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นในบ้านเนี่ยนะคุณมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน

คือคลิปภาพที่เห็นที่เกิดขึ้นในบ้านเนี่ยมันน่าหวัดเสียวมากนะคุณผู้ชม
คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดตั้งแต่เนี่ยคุณป้าท่านนี้
เผชิญหน้าตอนแรกเลยนะถ้ามันมีอาวุธแล้วมันทำอะไร
นี่บาดเจ็บเลยนะแล้วตอนที่จังหวะคือวิ่งออกไป
เดาว่าคือความที่สูงอายุจะเปิดประตูจะอะไรมันไม่ทันไง
แล้วจังหวะจังหวะที่หลานสาวอยู่ในบ้านอีก
น่ากลัวนะคุณผู้ชมคือตำรวจสามารถควบคุมตัวได้นะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายสี่หลังนะคุณนะ
รวมตัวเข้าแจ้งความกับตำรวจเอาผิดกับโจรรายนี้
ยังไม่รู้ว่าคลั่งอะไรด้วยหรือเปล่านะนะคะระวังกันหน่อยโชคดีที่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ